สวัสดีครับ

จะตัดสินอนาคตครอบครัวของป้าแขกจากจังหวัดราชบุรี
ที่จะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่
มารุ้นไปพร้อมกันนะครับคุณผู้ชมครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

เรายังมีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัว
ที่มาร่วมรายการของเราจากการตอบถูกในแต่ละข้อ
จะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปขายตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
กุญแจแต่ละดอกจะสามารถไขแม่กุญแจที่เป็นคู่ของมันได้เท่านั้น
ซึ่งภายในตู้โบนัสนะครับจะประกอบไปด้วยโบนัส หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งตู้
บาทสองตู้และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้
วันนี้มีแต่ได้กับได้นะครับจะได้มากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับครอบครัวของเราเหมือนกัน

พร้อมนะครับเด็กพร้อมไหมลูก

พร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยข้อแรกนะครับคุณผู้ชมมาลุ้นไปพร้อมกันนะครับจากเรื่องบ้านของเราครับ
ผมเป็นห่วงยายมากครับ เพราะยายทำงานหนักครับ ผมไม่อยากช่วยยายอย่างที่ผมช่วยได้ครับ

ตัวเลือกใดเรียงตำแหน่งรสชาติไอศครีมได้ถูกต้อง

ชาเขียว คุกกี้แอนด์ครีม มะนาว รวมมิตรครับ

ไม่ได้นะจะได้หนึ่งล้านบาทหรือไม่
ทุกข้อมีความสำคัญหมดเลย
ถูกไม่ถูก ถูกครับ ถูกครับ
ตายแล้วตายแล้วหนึ่ง นะฮะ

ชาเขียวคุกกี้แอนด์ครีม

ตำแหน่งที่สองก็คือคุกกี้แอนด์ครีมนะครับ

สตางค์ทำได้ลูกหนึ่งข้อแล้ว

เมื่อกี้ได้ยินเสียงป้าแขก

เงินห้าพันบาทตอนนี้มีค่ากับครอบครัว

เพราะฉะนั้นตอนนี้ครอบครัวป้าแขก
จากราชบุรีได้รับทุนไปต่อชีวิต

และกุญแจต่อชีวิตอีกหนึ่งดอก
เย้

ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง

ก็เลยต้องเอาใส่รถแล้วก็ไปเสียบไฟที่วัด

จ่ายค่าหนี้สินต้องไปกู้เพิ่มมาใหม่
ยังไงก็ต้องออกไปขายให้ได้มา
วันนั้นป้าออกไปขายของตามปกติ

ตอนนั้นป้าก็คิดถึงหลานที่บ้าน
ป้าก็ต้องกัดฟันไปให้ได้
ถ้าไม่ไปหลานก็จะไม่มีอะไรกิน

ภายในเวลาสามนาที

เอออีกสามถ้วยเสร็จแล้ว

แขกทำได้หรือ
ไม่ได้ครับ
ข้อนี้นะครับ หนึ่งหมื่นบาทนะฮะแล้วเราไปลุ้นเงินแสนและ
ได้ ได้ ได้ ได้ได้ได้ได้ ล้านกันในข้อ ต่อ ไป ถ้า

ใช้หนี้เขาเขาจะได้ไม่มาทวงอีก โถ
สามนาทีนะครับคุณผู้ชมครับแต่ป้าแขกใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะครับ
สองนาทีสี่สิบวินาที เพราะฉะนั้น

เรื่องภาษาไทยระดับมัธยมศึกษาปีที่สองครับ

ยายลำบากมันตั้งแต่รุ่นลูกแล้ว

หนูก็อยากเรียนสูงๆเลี้ยงยายบ้าง

คำใดที่มาจากภาษาบาลีทุกคำ
ตัวเลือกที่สี่ค่ะ แพทย์ภริยา

แสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสน
แสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสน
และคำที่มาจากภาษาบาลีทุกคำนั่นก็คือ ตัวเลือกที่ หนึ่ง
อิทธิ ธรณีครับ อิทธิแปลว่าฤทธิ์อำนาจศักดิ์สิทธิ์ หรือความเจริญความงอกงามความสำเร็จ
ส่วนคำว่าธรณีแปลว่าแผ่นดินไม่เป็นไรน้ององุ่น เพิ่งพลาดไปข้อเดียวเนาะ
เอาละครับตอนนี้นะครับครอบครัวของป้าแขกนะครับจากราชบุรียังได้รับทุนสะสมอยู่ที่
หนึ่งหมื่นบาทและกุญแจต่อชีวิตอยู่ที่สองดอก
พลาดไปข้อเดียวยังสามารถที่จะลุ้นเงินแสนได้นะครับจากเรื่องที่เหลือ
มาเรื่องที่ผมจะเฉลยในเรื่องสุดท้ายนี้ก็คือเรื่องโรงเรียนวัดบ้านใหม่นะครับ
ตอนนี้ก็รับจ้างเป็นพนักงานขาย ตอนนี้ไม่ค่อยได้กลับมาหาแม่เพราะว่า
ตอนนี้ก็มีลูกเล็กลูกได้ขวบหนึ่งเดินทางไม่ค่อยสะดวก
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือรู้จักทำงานร่วมกับผู้อื่นและมีความสุข
อยู่ในปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงหัวข้อใด ข้อสามค่ะ
เงื่อนไขคุณธรรม ซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูกค่ะ นะครับ
และตัวเลือกที่ถูกนะครับนั่นก็คือ
รู้จักทำงานร่วมกับผู้อื่นและมีความสุข
อยู่ในปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงหัวข้อมีเหตุผลครับ
ก็คือตัวเลือกที่หนึ่งนั่นเองนะฮะ

กุญแจต่อชีวิตอีกสองดอก
วันนี้ได้รับสิทธิ์เลือกกุญแจต่อชีวิตสองดอกด้วยกัน
จะส่งสมาชิกในครอบครัวท่านใดมาเลือกกุญแจต่อชีวิตดอกที่หนึ่งครับ

กุญแจต่อชีวิตดอกที่สองเป็นใครครับ

เพราะฉะนั้นมองไว้ให้ดีนะ

หยกจะเลือกกุญแจดอกไหนครับ

องุ่นจะเลือกกุญแจต่อชีวิตดอกไหนครับ
กุญแจแต่ละดอกมีเวลาไขทั้งสิ้นดอกละ

สี่สิบวินาทีถ้าพร้อมแล้วไขครับ
ออกแล้วหนึ่งดอกไปเลยครับไปเร็วลูก
เฮ้ยเฮ้ยรวดเดียวออกจริงๆด้วย ไม่ออกไปลูก

ออกแล้วครับ ขอให้โชคดีนะครับกับตู้โบนัส
ผมจะเลือกเปิดตู้โบนัสหมายเลขสองก่อนครับจะได้โบนัสหลังตู้หมายเลขสองกลับไปเท่าไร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
มาดูเฉลยสองตู้ที่เหลือนะครับหลังตู้โบนัสหมายเลขหนึ่งนะฮะ
ข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมครับวันนี้นะครับครอบครัว
คุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกว่าหนทางข้างหน้ามืดมนต์เหลือเกิน
แต่หัวใจนักสู้ของเราจะเป็นแสงสว่างนำทางให้เราผ่านพ้นความมืดมนต์นั้นไปได้
เรามาช่วยกันเป็นกำลังใจและเป็นแสงสว่างนำทางให้ครอบครัวของป้าแขกได้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
ผมขอฝากครอบครัวนี้ไว้อีกหนึ่งครอบครัวนะครับคุณผู้ชมครับขออนุญาตขึ้นเลขที่บัญชีป้าแขกด้านล่างนี้นะครับ
ถ้าเผื่อว่าใครที่พร้อมก็ร่วมกันเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวป้าแขกด้วย
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากนะครับขอให้คุณพระคุ้มครองครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต

เราไปฟังความรู้สึกของครอบครัวป้าแขกว่าเขามีวิธีมองบวก
วกพลังต่อชีวิตได้อย่างไรบ้าง
วันนี้เกมต่อชีวิตหมดเวลาลงแล้ว
พบกับผมชายามิดชัยได้ใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
เครื่องดื่มกระทิงแดง รู้สึกดีใจที่ได้มารายการนี้ค่ะ
เหมือนมีพลังกายพลังใจมากขึ้นค่ะ
ชีวิตมีความหวังอีกครั้งหนึ่งค่ะ

เราจะคิดว่าทำไมเราต้องเจอเรื่องแบบนี้
แต่พอเรามองเห็นลูกๆหลาน

ในเมื่อพรุ่งนี้ยังมีเรายังมีพลัง
ถ้าเราคิดบวกเราจะไปต่อได้

วันนี้เราได้ทุนต่อชีวิต สองหมื่นห้าพัน บาท
ถ้าเรามองย้อนกลับไปในวันที่เราไม่มีเงินในกระเป๋าเลย

อย่างน้อยที่สุดแม่ก็เอาเงินก้อนนี้ไปใช้หนี้
และเป็นทุนไปค้าขายและเลี้ยงดูหลานๆต่อไปได้
อยากให้กำลังใจทุกครอบครัวที่เจอวิกฤต
หนูคิดว่าทุกครอบครัวจะต้องเจอเรื่องร้าย

แต่ถ้าเรามองบวกบวกพลังใจให้ไปต่อ

ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆครอบครัวค่ะ
ทุกวันนี้บ้านที่หนูอยู่มันก็ทรุดโทรมมาก
บันไดก็จะพังครับไม้มันผุ
กลัวจะตกหล่นลงมาขาหักมั่งแขนหักมั่งครับ
อยากจะมีเงินสักก้อนหนึ่งมาซ่อมแซมห้องน้ำ

จัดอาหารราดบนข้าวอย่างละห้าจาน

จะได้โบนัสได้หรือไม่ได้ครับ